ทนายกระดูกเหล็กครับทนายอนันต์ชัยนะครับฟ้องแพรรี่ไพวันหมิ่นประมาท
คือมีการโพสต์ข้อความนะครับโพสต์ข้อความแล้วมีการพาดพิงถึง กรณี ที่ว่า ก้มลงแล้ว
กองทัพธรรมเนี่ยรับเงินบริจาคมานะครับแล้วก็ไปตั้งมูลนิธินะครับ
ทนายอนัญชัยบอกเนี่ยมีข้อความบางข้อความทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะนะครับ
และอาจจะเกี่ยวพันเกี่ยวกับการตรวจสอบนะครับพฤติกรรมสงฆ์ด้วย
นี่คือนายอนัญชัยชยเดชครับประธานมูลนิธิทนายความกองทัพธรรม
แล้วก็ทนายความในสังกัดนะครับนำหลักฐานไปยื่นที่ศาลอาญารัชดา ฟ้อง
นายไพรวันวรรณบุตรนะครับหรือว่าแพรรี่กับพวกสามคน
หมินประมาทด้วยการโฆษณา เริ่มที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมคุณผู้ชมครับ
คุณแพรรี่เนี่ยโพสต์วิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของพระรูปหนึ่ง
กรณีการสูบบุหรี่ว่าเป็นสิ่งเสพติดกระทั่งมีคนมาแสดงความคิดเห็นเพียบ
แต่ในจำนวนนี้มีคนมาโพสต์บอกว่าพระดังกล่าวมีทนายเข้าข้าง
มีการบริจาคเงินนะครับให้จนแอบปกป้องกัน
แล้วก็มีการโพสต์รูปทนายอนัญชัยและระบุว่า
หลวงตาฆ่าถ้าไม่ผิดใครอย่าแตะ
หลังจากนั้นนะครับแพรรี่ก็โพสต์หน้า เฟซบุ๊ก ถึงกรณีพฤติกรรมสงฆ์ดังกล่าว
แต่แต่มีการนะครับพูดถึงกองทัพธรรมนะครับแล้วก็เรียกร้องให้ทำงานหรือว่าตรวจสอบ
ในเชิงปกป้องศาสนามิใช่ปกป้องเชิงบุคคล
อันนี้แพรรี่โพสต์นะ
พอทนายอนัญชัยเห็นเข้าก็บอกว่าโพสต์เนี่ย
มันพาดพิงให้เกิดความเข้าใจผิดนะ

จะโพสต์จะจะฟ้องโพสต์นี้ตามกฎหมายครับ
ก็ต้องป้องกันใช่ไหมเพราะเราเป็นมูลนิธิเรามีสมาชิก
สมาชิกเสียหายตอนนี้เขาเข้าใจผมผิดไง
แล้วผมแถลงข่าววันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมเนี่ยนะที่วัดบ่อน้ำเรื่องนี้
ไอ้เงินหนึ่งล้านนี่แหละไปแถลงแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อผมอยู่ดีๆท่านอย่ามาแขวะผม
แล้วผมอยากจะฝากบอกฝากเตือนไอ้พวกที่โพสต์
แล้วไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยกล้าๆหน่อย
คุณอย่าคิดนะว่าผมฟ้องไม่ได้หรือใครฟ้องไม่ได้
ถ้าคุณโพสต์ไปแล้วไม่เอ่ยชื่อเขาแต่ประชาชนเขาเข้าใจได้ว่า
เป็นบุคคลคนนั้นคุณก็ถูกฟ้องได้ครับ
เอามาดู กรณีที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับเอาแยกเป็นสองฝ่ายนะ
เอาฝ่ายคุณแพรรี่ก่อนเริ่มตั้งแต่การวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ในจังหวัดอุบลรัชธานีประเด็นพระธาตุเก๊แล้วก็เรื่องของการสูบบุหรี่
จนมีผู้โพสต์โยงว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้เคยบริจาคเงินให้
มูลนิธิกองทัพธรรมหนึ่งล้านบาท ฝ่ายทนายอนันต์ชัยก็เคยออกมานะครับ
รับเรื่องเงินหนึ่งล้านบาทส่วนพฤติกรรมการสูบบุหรี่ยืนยันว่า
ไม่เป็นความผิดส่วนเรื่องกรณีพระธาตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
กระทั่งมีการเดินหน้าฟ้องผู้พัดพิงในวันนี้แหละ ล่าสุดนะครับ
แพรรี่ไพวันแสดงความเห็นกรณีที่ทนายอนันต์ชัยฟ้องบอกว่า

ยืนยันไม่ได้หมินประมาทไม่ได้พาดพิงถึงคู่กรณี
ส่วนตัวไม่มี กระดูกเหล็ก มีแต่ ตาลปัตร เหล็กครับ ดิฉันแสดงความ เห็นเรื่อง พระ และดิฉันก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครพระจำเลยที่หนึ่งยังมีเจตนาก่อให้จำเลยที่สองและสามกระทำความผิดฐาน
ประมาทโดยการโฆษณาโจทย์อันเป็นการชี้นำคือเขาเข้าใจไปเองว่าดิฉันมีเจตนาไปทำให้ยายสองคนนั้นหรือสองคนไหนไม่รู้ไปหมิ่นประมาทเขาหาว่าดิฉันมีเจตนาซึ่งอันนี้ดิฉันเห็นว่าเขาเป็นเขาใส่ความดิฉันค่ะ
ใครเป็นใครคุยส่วนตัวไม่คุยอยู่แล้ว
แล้วก็คิดว่าสิ่งที่พระทำถูกไปหมดโดยเฉพาะ
มองว่าเป็นพ่ออรหันต์เป็นผู้วิเศษไปแล้ว
คนก็จะไม่ค่อยกล้าตั้งคำถามเพราะกลัวว่านั่นคือเป็นเป็นเรื่องของ
เป็นเรื่องบาปเป็นเรื่องของนรกอะไร
ไม่อยากให้คนพุทธมีวิธีคิดแบบนี้
แล้วฝั่งหนึ่งเป็นทนายกระดูกเหล็กคุณแพรรี่จะเอาใครมาสู้อะ
ได้เลือกเดชากิติวิทยานันต์ครับคุณผู้ชมฮะ
ให้รับผิดชอบทำคดีให้เบื้องต้นโพสต์แจ้งแฟนคลับให้รับทราบแล้ว
ส่วนกรณีพระสูบบุหรี่คุณแพรรี่ย้ำว่า
ศาสนสถานเป็นเขตปลอดบุหรี่นะครับดังนั้นควรเริ่มเรื่องง่ายนี้ก่อน
ยังไม่จบก็ต้องมาดูฝั่งทนายความของคุณแพรรี่บ้างล่ะ
นายเดชากิติวิทยานันต์นะครับเปิดเผยถึงกรณีนี้นะครับ
บอกว่าดูสำนวนคำฟ้องของโจทย์แล้วไม่พบสาระสำคัญนะครับ
มองว่าไม่เป็นการหมินประมาทเพราะไม่ได้ระบุชื่อบุคคลใด
เมื่อไม่ได้ระบุชื่อก็เป็นการคิดไปเองไม่ใช่เหรอนี่ทนายเดชาว่างั้น
จึงไม่เข้าองค์ประกอบความผิดส่วนโพสต์ดังกล่าวถือเป็นการแสดงความเห็นโดยชอบ
ว่าแพรรี่เคยบวชเรียนจนจบประเรียนธรรมเก้าประโยค
ย่อมรู้กฎระเบียบของสงฆ์เป็นอย่างดีส่วนจำเลยที่สองและสาม
ซึ่งถูกอ้างว่าจ้างมาแสดงความคิดเห็นเป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผลครับ
ไอ้นันทชัยนะผมฝากไปการ
นะบวชเรียนมาหลายสิบปีเนี่ยเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตวิพากษ์วิจารณ์ศาสนา
และบุคลากรทางศาสนาเกี่ยวกับเรื่องการประพฤติตน
ว่าเหมาะสมหรือไม่เป็นสิทธิ์ของเอ่อ
โดยชอบทำของพี่น้องประชาชนและสานิกชนในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้

กลัวจนหัวหดที่มึงไม่กล้ามาเอาทนายฝึกหัดมาสู้กับกูนะครับ
คือไอ้คนขี้โม้เนี่ยนะส่วนใหญ่จุดจบให้ดูฮะ
ร้อยทุกรายนะคดีแพรรี่นะ
เองเป็นทนายเองเป็นโจทย์นะเองเอาให้ชนะนะถ้างานนี้เองแพ้กูนะมึงหมาเลยนะ โอ้โหนะฮะก็ถือว่าถูกคู่ละทนายเดชายังพูดถึงกรณีที่ทนายอนันต์ชัยจะส่งทนายฝึกหัด
มาว่าความในคดีนี้แทนนะครับคือท่านบอกว่าก็ ทุกข้อเท็จจริงก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานก็แล้วกันเจอกันในชั้นศาลครับ